ตอนนี้กระแสของสตรีทฟู้ดกำลังค่อนข้างมาแรงครับทำให้ห้างสมัยใหม่ใจกลางเมือง
ตอนนี้ก็เอาเทรนด์เรื่องนี้มาต่อยอดนะครับโดยการสร้างสตรีทฟู้ดแห่งใหม่ขึ้นมาครับ
รวบรวมร้านค้าระดับตำนานเข้ามาครับเพื่อจะเจาะกลุ่มคนในกลุ่มของกรุงเทพนะครับ
หนุ่มสาวออฟฟิศรวมทั้งนักท่องเที่ยว วันนี้ตามคุณกมลวรรณการีพัฒน์ไปชิมพร้อมกันครับ
เย็นตะโฟในอ้วนเจ้าเด็ดเจ้าดังย่านเสาชิงช้า
เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ร้านอาหารอร่อย หนึ่งในเมนูเด็ดที่คัดเลือกมาอยู่ในสตรีทฟู้ดแห่งใหม่ใจกลางกรุง
บนชั้น สี่ ของศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่าภายใต้ชื่อ เดอะคุก
ปรับโฉมและเนรมิตโซนศูนย์อาหารใหม่
ขยายพื้นที่ให้มากขึ้นเป็น สามพัน ตารางเมตร เพื่อรองรับลูกค้า หกพัน คนต่อวันค่ะ
พื้นที่เก่าของเรามันรองรับคนในจำนวนที่มาเยอะขึ้นเรื่อยทุกวัน

กับโซนอาหารเก่ากับพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ย

กับพื้นที่เก่าอยู่ที่เฉลี่ยวันละประมาณ สี่พัน คนแล้ว

โดยเฉพาะเวลาที่มันเป็นพีคชั่วโมงพีค
เปิดโซนใหม่เนี่ยเราคิดว่าเราจะเพิ่มอยู่ที่
เพิ่มจากเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกพัน คนต่อวัน
ไฮไลท์อยู่ที่การคัดสรรร้านอาหารอร่อย
ที่เป็นต้นตำรับเจ้าดังทั่วกรุงเทพมหานคร
จำนวน ยี่สิบ ร้านมาให้ลูกค้าได้ลิ้มรส
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาไปชิมของอร่อยกันค่ะ
เริ่มจากข้าวหน้าเป็ดเนื้อนุ่มหอมกรุ่น

เป็ดตัวใหญ่แขวนโชว์อยู่หน้าร้านสะดุดตามากๆค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าจุดเด่นอยู่ตรงที่
เนื้อเป็ดนุ่มๆหนังกรอบและน้ำราดเป็ดสูตรเข้มข้น
แต่ถ้าใครชอบอาหารแซ่บต้องแวะร้านลิขิตไก่ย่าง
สั่งส้มตำปูสามรสเปรี้ยวเค็มหวานแม่ค้าตำสดใหม่ทุกครก
อย่าลืมสั่งส้มตำถาดด้วยนะคะ เครื่องแน่นมากขอบอก
เดินหาของอร่อยมาเรื่อยค่ะก็มาสะดุดตาอีกร้านหนึ่งค่ะ
ร้านนี้มีชื่อว่าข้าวซอยบ้านคุณยายนะคะ
ซึ่งต้นตำรับของร้านนี้ที่จริงแล้วอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
และในวันนี้ค่ะคุณยายเจ้าของร้านวัย แปดสิบเอ็ด ปีก็ออกมาต้อนรับด้วย
เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปถามถึงเคล็ดลับความอร่อยของข้าวซอยร้านนี้กันเลยค่ะ
นาที แล้วก็ใส่น้ำกะทิเคี่ยวหัวกะทิให้ ข้น
แล้วก็เอาน้ำพริกไปผัด
น้ำพริกต้องปรุงให้อร่อยให้ถึงรสชาติถึงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ใส่ให้เป็นรสเด็ดเลย
ร้านข้าวซอยบ้านคุณยายมีทั้งข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อและขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
อร่อยทุกจานสมกับเป็นเมนูเด่นร้านดังจริงด้วย
หลังจากรับประทานของขาวเสร็จแล้วนะคะต้องตบท้ายด้วยของหวานกันต่อค่ะ
วันนี้ขอเลือกร้านข้าวเหนียวมะม่วงในตำนาน ต้นตำรับข้าวเหนียวมูลเก้าสีของร้านชอสอนแก้ว เจ้าดังย่านโชคชัยสี่ค่ะ
หน้าตาดีขนาดนี้นะคะขอข้าวเหนียวมะม่วงต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
พี่คะขอข้าวเหนียวมะม่วงสองจานราดน้ำกะทิให้หนูเยอะเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมูลเก้าสีของที่ร้านก็จะเลือกใช้สีสันที่มาจากธรรมชาติ
ทุกร้านราคาไม่แพงจานละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพนักงานออฟฟิศร้อยละเจ็ดสิบ อีกร้อยละสามสิบเป็นนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนค่ะ ซึ่งจะสร้างรายได้ทั้งโซนอาหาร
มากกว่า แปด ล้านบาทต่อเดือน หรือประมาณ เก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน